ไปที่นครราชศรีมากันบ้าง
ต้องถามคุณผู้ชมกับคุณสุภาษารากันหน่อย

เอาไปประพรมน้ำมนต์ไหม?

เจิมนั่นหนึ่งปะพรมน้ำมนต์

ตอนนี้คุณที่นครราชศรีมา
กำลังจะมีป้ายทะเบียนออกมาอีกหลายเลขเหลือเกินนะครับ
และที่สำคัญคือเจ้าคุณทงชัย
ทำพิธีให้หลังจากที่ก่อนหน้านี้

พาเลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมอร์ลีกอังกฤษ
ในรอบหลายร้อยกว่าปีของสโมสร
ร้อยกว่าปีของสโมสรปรากฏว่าคราวนี้เจ้าคุณทงชัยนะฮะ
เรียกว่าไปประพรมน้ำมนต์ไปเจิมให้

อยากจะไปหรืออยากจะได้เลขเหล่านี้คุณ

ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่พระพรมมังคลาจารย์

ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาบรามวรวิหาร
ปลุกเสกแผ่นป้ายทะเบียนรถยนต์
หมวดอักษรขอไข่ชอชิง

เดี๋ยวจะบอกให้ว่าความหมายคืออะไรนะฮะ

จำนวนทั้งสิ้นถึงสามร้อยเอ็ดเลขหมายนะครับ
ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชศรีมา
แห่งที่สองตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา

ท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทย

เดี๋ยวคุณจะเห็นแผ่นป้ายทะเบียนเรียงรายเต็มไปหมดเลย
ส่วนมากเป็นเลขเหมือนกันเท่าที่แอบเห็นเมื่อกี้นะคะ

ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์อีกสิบสามรูปคุณ

มังคลาพิเศษแผ่นป้ายทะเบียนนี่
ขอไข่ชอชิงเก้าเก้าเก้าเก้าโอ้ยสวยมาก สวยมาก

แล้วก็มีการปลูกเสกผ้ายันด้วยนะคุณ
ที่มีหมายเลขทะเบียนรถสวยกำกับไว้ทุกผืน
เพื่อเป็นการคุ้มครองชีวิตเกิดความอบอุ่นใจ
ต่อผู้ที่ได้หมายเลขนั้นไปครองนะครับ
ทั้งนี้กรมการขนส่งทางบกร่วมกับจังหวัดนครราชศรีมา
กำหนดประมูลหมายเลขทะเบียนรถนั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคน
ในหมวดอักษรขอไข่ช้อชิงแทน
เดี๋ยวแปลความหมายให้ฟังคุณ
ว่าขอไข่ช้อชิงเป็นตัวอักษรมงคลอย่างไร
ซึ่งเขาหมายถึงขุมทรัพย์เศรษฐี
เลขดีถูกฉลก

ชอชิงคือฉลกถูกฉลกกับเรา รุ่นที่ สี่ คุณย่าฉลองชัยชนะนะครับ
ครั้งที่ สิบหก จะมีการในการที่จะนำประมูล
วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิงหาคมนี้
ที่ห้องสุรนารีบอลลูมโรงแรมดูสิตปรินเซสโคราช
ใครสนใจไปประมูลได้เลขสวยทั้งนั้นนะครับ

เดาซิความหมายว่าอะไรพอพึ่งหอหีบ
สาร โอ้โหแปลกันซะยาว
เออผอพึ่งผู้ที่มีทรัพย์ล้ำค่า

ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้
ก็พบว่าประชาชนทั่วไปลงทะเบียนเข้าร่วมประมูลแล้ว
ว่าการประมูลครั้งนี้จะนำเข้ากองทุน
เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน
ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะคุณ
เพื่อทำเงินที่ได้นะเป็นทุนสนับสนุนและส่งเสริมด้านความปลอดภัย

อันเกิดจากการใช้รถใช้ถนน

จากเลขสวยแล้วยังมีความมงคลปลอดภัย

เจ้าคุณทงชัยท่านทำพิธีให้ด้วย

อย่าลืมขับรถอย่าประมาท
ใช่ครับไม่ใช่คิดว่ามีของดีแล้ว

ทันทีที่คุณเริ่มที่จะขึ้นรถ

อยู่หลังพวงมาลัยต้องไม่ประมาทตลอดเวลา